คุณผู้ชมครับเรื่องราวของอาการน้องเป็นอย่างไรบ้าง

ผู้มนวยการโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ก็เปิดเผยออกมา

พร้อมที่จะกลับไปใช้ชีวิตปกติแล้ว

ถ้าตามคาดการณ์นะว่าจะให้น้องกลับบ้าน
และตอนนี้น้ำหนักตัวของน้องเพิ่ม สองถึงสาม กิโลแล้วนะครับ
นายแพทย์เจษฎาโชคดำรงสุขประหลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยนะครับ
ว่าได้รับรายงานจากนายแพทย์ชัยเวทธนภัยศาล
ภูมิในการโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
บอกว่าอาการของนักฟุตบอลเยาวชนและโค้ชทีมหมูป่าอาคาเดมี่แม่สาย สิบสาม คน

ภาวะทางโภชนาการทุกคนรับประทานอาหารได้ปกติ
โดยน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นเฉลี่ย สองถึงสาม กิโลกรัมนะครับ
สำหรับอาการเมื่อวานนี้กลุ่มที่หนึ่งจำนวนสี่คน
เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย
ก็เป็นกลุ่มอายุ สิบสี่ถึงสิบหก ปีนะครับ
อาการทั่วไปปกติให้ยาปฏิชีวนะครบ เจ็ด วันแล้วครับ
กลุ่มที่สองจำนวนสี่คนอายุ สิบสองถึงสิบสี่ ปี
ที่เข้าโรงพยาบาลวันที่เก้ากรกฎาคมนะครับ
อาการทั่วไปปกติทานอาหารปกติผลเอ็กซาเรย์ปอดปกติทุกคนแล้ว
ให้ยาปฏิชีวนะครบเจ็ดวันแล้วนะครับ
และกลุ่มที่สามจำนวน ห้า คน
เข้ารับการรักษาตั้งแต่วันที่ สิบ กรกฎาคม
ทั่วไปปกติตอนนี้รอให้ยาปฏิชีวนะครบเจ็ดวันนะครับ
ซึ่งวันนี้วันอังคารที่ สิบเจ็ด ก็จะครบ เจ็ด วันแล้วนะครับ

ทีมแพทย์จิตแพทย์พยาบาลสหวิชาชีพของโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
เตรียมความพร้อมด้านจิตใจให้ทีมหมูป่า
โดยทำกิจกรรมกลุ่มตามกระบวนการทางจิตวิทยา
ไม่ว่าจะเป็นการสำรวจความรู้สึกภายใน
การจัดการกับความรู้สึกการสร้างความรู้สึกมั่นคงปลอดภัย
เผชิญหน้ากับปัญหาเพื่อประเมินความรู้สึกภายใน
และเพื่อให้ทุกคนนั้นมีสภาพจิตใจที่พร้อม
จะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติหลังออกจากโรงพยาบาล
ซึ่งคาดว่าจะเป็นวันพระสบดีที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้
อีกสองวันเท่านั้นเองนะฮะถ้าตามคาดการณ์นะนะครับ
น้องก็จะพร้อมออกจากโรงพยาบาลกันแล้วล่ะครับ
ส่วนแผนการดูแลต่อเนื่องหลังจากออกโรงพยาบาล
กระทรวงสาธารณสุขได้มอบหมายโรงพยาบาลแม่สาย
แล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในอำเภอแม่สาย
ร่วมกันดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจ
ร่วมกับทีมหมอครอบครัวแล้วก็ครูของโรงเรียนเด็กด้วยนะครับ

คำแนะนำด้านโภชนาการสุขภาพและน้ำหนักตัว
ซึ่งได้ประสานกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแล้ว
แล้วน้องออกมาจะได้กินเมนูตามที่น้องอยากกินหรือยัง
รวมถึงถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจในการส่งกลับ
เพราะว่าภารกิจที่ต้องทำมาคือค้นหากู้ชีพแล้วก็ส่งกลับนั่นเอง
แล้วก็ถ้าเสร็จสิ้นภารกิจส่งกลับก็จะถือว่าเป็นการเสร็จสิ้น
ทั้งกระบวนการของภารกิจในการช่วย สิบสาม ชีวิตในถ้ำหลวงออกมาแล้ว
นะครับ ใช่ เสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์นะคะคุณผู้ชม